คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดระยองโชเฟอร์รถหกล้อเอื้อมมือไปหยิบน้ำขณะขับรถ
ทำให้รถเสียหลักชนท้ายรถสองแถวนะครับแล้วก็พุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
คนขับสองแถวบาดเจ็บนะครับโชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีผู้โดยสารที่อยู่บนรถ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยชีวิตนายสุเทพคำพานนท์อายุ ห้าสิบ ปี คนขับรถสองแถวสายบ้านฉางระยอง ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน หลังถูกรถบรรทุกหกล้อชนท้าย
ทำให้รถสองแถวพุ่งชนติดกับเสาไฟฟ้าหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สักพัก
ก็สามารถนำตัวออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ในสภาพด้านหน้า
ได้รับความเสียหายนายพิเชษพันโชธอายุสามสิบสองปี
คนขับได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวาจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลเดียวกัน
สอบส่วนทราบว่ารถสองแถวกำลังออกจากคิวรถเพื่อไปรับผู้โดยสาร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ถูกรถบรรทุกหกล้อชนท้ายอย่างจัง
ทำให้รถสองแถวพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงจนเสียงดังสนั่น
คนขับรถบรรทุกหกล้อสารภาพว่าขณะเกิดเหตุจะเอื้อมไปหยิบขวดน้ำ
จึงเสียหลักพุ่งชนท้ายรถสองแถวคันดังกล่าว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถชนกันสามคันบนถนนสุวรรณสอน
ในพื้นที่ตะมนต์บ้านพริกอำเภอบ้านนา
ที่เกิดเหตุพบรถสิบล้อบรรทุกเหล็กมาเต็มคัน
ชนกับรถกระบะอยู่ตรงจุดกลับรถป่ายาง
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบรถหกล้อบรรทุกน้ำแข็ง

ทำให้นายวิทยาจินดาทรัพย์อายุ สามสิบเอ็ด ปี

มีบาดแผลเวอะหวะที่บริเวณหน้าท้อง

ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนสุวรรณสอน

รถหกล้อบรรทุกน้ำแข็งที่ขับตามหลังมา

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์จากไหลทางข้ามถนน
ตรงจุดกลับรถเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง
แต่ไม่ทันระวังถูกรถตู้ที่ขับมาทางตรง
ด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง

หงหยกบำรุงถนนเทพกษัตรี
ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต

อายุห้าสิบห้าปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์

ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

บ้านนุโพตะบนแม่จันทร์อำเภออุ้มผาง

เพราะเป็นบ้านไม้มุงจากและใบตองตึง

ก่อนที่จะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

มีบ้านได้รับความเสียหายประมาณห้าสิบหลังคาเรือน

เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจาก